คุณผู้ชมครับคำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
เป็นหนึ่งในพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่ประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทปรทจำกัดมหาชนน้อมนำมาปฏิบัติ
การบริหารงานในองค์กรรวมทั้งดำเนินชีวิตส่วนตัวครับ
ทำให้ผลที่ออกมานั้นมีความถูกต้องและมีความมั่นคง
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
ระยอง รวมทั้งแนวพระราชดำริด้านพลังงานทดแทน อย่างโครงการแก๊สโซฮอล และภาพเหตุการณ์สำคัญเมื่

ที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี
ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งปตทได้นำมาถ่ายทอดผ่านนิทรรศการ

ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
และได้รู้ซึ้งถึงพระอัจฉริยภาพรอบด้านของพระองค์
นึกถึงในลักษณะที่เป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญ
มากกว่าที่จะ นึกถึงท่านในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์
เพราะว่าสิ่งที่เรารู้สึกได้

หนึ่งท่านเป็นมนุษย์ที่ ที่เก่ง
ท่านมีพระราชอัจฉริยภาพในในทุกด้าน
ท่านคืออัจฉริยะ คนเก่ง ที่แท้จริงของโลกคนหนึ่ง
นะครับ อีกด้านหนึ่งคือความเป็นคนดี
ความเป็นคนดีเนี่ยก็คือ ท่านจะนึกถึง คนอื่น
ก่อนนึกถึงตัวเอง ท่านจะเสียสละ
ท่านจะมีเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา
เพราะฉะนั้นในในความรู้สึกผมเอง

คนที่สมบูรณ์คนหนึ่งในโลกนี้นะครับ

และถ้าก็คงขึ้นกับตัวเราเองแต่ละคน
แนวปฏิบัติของท่านเนี่ยมาเป็นหลักในการทำได้มากน้อยแค่
ไหนถ้าเราทำได้เยอะเราก็จะเป็นคนที่เก่งที่ดีขึ้นนะครับ
เทวินมีโอกาสได้เข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เมื่อครั้งวันพระราชทานปริญญาบัตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
พระองค์ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทถึงการพัฒนาที่ดีต้องคำนึงถึงพื้นฐานที่มั่นคงก่อน
ถึงพื้นฐานที่มั่นคงก่อน
ถ้าปราศจากพื้นฐานที่มั่นคงแข็งแรงแล้วเนี่ย
การจะพัฒนาต่อให้เจริญต่อไปเนี่ยคงจะทำได้ยาก
เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญ
ควบคู่กันไประหว่างการที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆ
ไปพร้อมๆกับการที่จะดูแลรักษา
พื้นฐานต่างๆให้มั่นคงแข็งแรง
ในฐานะที่เป็นวิศวกรเนี่ย แล้วต่อมาก็มาเป็นผู้บริหาร
ก็ได้คิดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเรามุ่งแต่ที่จะโตไปข้างหน้าอย่างเดียว
โดยที่ไม่เคยมองว่า ปัจจุบันเรามีความพร้อมขนาดไหนเนี่ย
สุดท้ายการเติบโตนั้นจะไม่ยั่งยืน
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งได้นำมาใช้
ทั้งในชีวิตส่วนตัวทั้งในหน้าที่การงาน
พื้นฐานที่แข็งแรงจะทำให้เกิดการพัฒนาที่มั่นคง
เช่นเดียวกับสังคมไทยที่เทวินมองว่าจะต้องไม่คลอนแคลน
ต้องจับมือช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
เป็นหนึ่งในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่เทวินน้อมนำมาเป็นหัวใจหลักในการบริหารงาน
เพราะเชื่อว่าเมื่อเข้าใจทุกอย่างอย่างแจ่มชัด
จะทำให้วางแนวทางการทำงานได้ถูกทาง

มีความตั้งใจว่า สิ่งต่างๆที่ท่านได้สั่งสอนไว้เนี่ย
ส่วนใหญ่จะให้เราเป็นคนทั้งเก่งและคนทั้งดีเนี่ย

สิ่งที่อยากจะทำก็คือว่าบุคลากรในกลุ่มปตท.
เราจะน้อมนำเอา แนวทางที่ท่านได้สอนสั่งเราไว้เนี่ย

แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราทำอย่างนี้กันทุกคนในสังคม
ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่แข็งแรงมั่นคงนะครับไม่คลอนแคลน
แล้วก็เราสามารถที่จะทำให้ประเทศเราก้าวหน้าเติบโตต่อไปได้นะครับ
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
หลวงรัชกาลที่เก้าทรงเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่อง
กลุ่มปตทจะน้อมนำมาใช้ทำงานสานต่อธุรกิจ
เติบโตอย่างมั่นคง
พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน